ข่าวนี้โปรยไปแล้วคุณผู้ชมร้องอ้าว สทโอ๊คจำได้ไหมครับ
สทโอ๊คน้องเมียของอู๊ดเป็นต่อตลกชื่อดังนะฮะ
ไปชี้แจงตำรวจนะครับต้องไปชี้แจงแล้วเพราะว่าเหตุการณ์ที่เขาบอกว่า
เขาถูกยิงในไล่อ้อยนู่นนี่นั่นมันจัดฉากทั้งหมดครับ
คุณผู้ชมฮะคือหวังผลทางการเมืองครับ
ผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ท่านสั่งการให้ฝ่ายสืบสวนนำตัวนายรณชัย

สมาชิกสภาตะบนโคกสะอาด ไปค้นอาวุธปืนเพิ่มสิ
หลังจากนำรถฟอร์จูเนอร์มาตรวจเพิ่มเติมแล้วนะครับที่สภ.ศรีเทพ
คุณผู้ชมครับสืบเนื่องจากคดีว่ามีคนร้ายยิงถล่มรถฟอร์จูเนอร์ของสทโอ๊คน้องเมียของอู๊ดเป็นต่อตลกชื่อดัง
เหตุเกิดกลางป่าอ้อยบ้านตาคลีพิรมอำเภอศรีเทพเมื่อวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาครับ
แต่ต่อมาตำรวจจับคนก่อเหตุได้และให้การบอกว่าการยิงยิงถล่มครั้งนี้เป็นคำสั่งของสทโอ๊คครับ
บอกให้ช่วยจัดฉากยิงรถให้หน่อย แล้วก็เป็นปืนที่นะฮะปืนที่ใช้เนี่ยเป็นของสทโอ๊คซะด้วยซ้ำไป
ตำรวจจึงขออนุมัติศาลนะครับนะครับเพื่อจับกลุ่ม
ท่านผู้บังคับการระบุว่าคดีนี้เป็นเหตุการณ์จัดฉากเพื่อหวังสร้างกระแส
ให้สื่อนำไปเสนอไปยังปมต่างๆเช่นการเมืองท้องถิ่นหรือโครงการก่อสร้างในพื้นที่ครับ
สอบสวนจากการตรวจวิถีกระสุนจากพฤติการแห่งคดีที่เกิดขึ้น
เป็นคดีที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง เป็นการสร้างสถานการณ์ขึ้นมา
มีอะไรต่างมีการลอบยิงใช้อำนาจโดยไม่ชอบ

แต่บัดนี้เนี่ยความจริงก็ปรากฏชัดแล้วนะครับ คือคุณผู้ชมครับเป้าหมายในการจัดฉากครั้งนี้ตรวจสอบข้อมูลพบว่าหลังจากชาวบ้านทราบข่าวสทโอ๊คถูกยิงใช่ไหมถูกยิงรถใช่ไหม เมื่อวันที่สิบธันวาคมน่ะแล้วก็ไปให้สัมภาษณ์ถึงปม
ขัดแย้งกับผู้รับเหมา มีกระแสขัดแย้งเรื่องการเมืองท้องถิ่น จนได้ไปออกรายการข่าวชื่อดังอะทำให้ในพื้นที่เกิดกระแสติดตามคดีครับ
มันพ่วงไปถึงความสนใจในตัวสทโอ๊คด้วยไง

เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีฐานแจ้งความเท็จ
แล้วก็ความผิดตามพรบออาวุธปืนฮะ
แล้วก็จะขยายผลว่ามีผู้ร่วมขบวนการจัดฉากอีกหรือเปล่าครับ
ก็เลยกลายเป็นคดีใหม่นะคะที่ ต้องบอกว่าต้องติดตามกันมากยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะสำหรับ คดีนี้นะคะ โอ้โหฮะ